เป็นประเด็นที่สืบเนื่องมาจากการท่องเที่ยวนะครับ

กระแสก็คือแข่งกันรีวิวการท่องเที่ยว
โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวแล้วไปได้ถูกราคา
หยัดงบรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ใครก็เที่ยวได้
เป็นการไปเปิดโลกกว้างต่าง

ผมเองก็เพิ่งท่องเที่ยวมาก็รู้ประโยชน์ของการท่องเที่ยวดี
ว่าเปิดโลกทัศน์มุมมองทำให้เราเห็นอะไรกว้างขึ้นอะไรต่าง
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราออกไปท่องเที่ยวก็มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ
เพียงแต่ว่าหลังจากการท่องเที่ยวแล้ว
เมื่อผู้เขียนมาเขียนแล้วมาสอบพฤติกรรม
ในเชิงที่ไม่ค่อยน่าชื่นชมเท่าไหร่เนี่ยนะครับ

วิธีการท่องเที่ยวแบบประหยัดเงิน

ซึ่งดันมาเขียนเป็นบทความแนะนำว่าให้ทำแบบ
นี้คุณจะได้ประหยัดแบบผม ร้อนถึงบกหรือบรรณาธิการนะครับต้องออกมาขอโทษมวลชนทีเดียวเพราะว่ามีคนไป capture หน้านิตยสารนี้ลง พันทิป ดอท คอม ครับ เออ อืมอา

เรื่องราวนี้ถูกพูดถึงค่อนข้างมาก
เป็นนิสารแจกฟรีในนครราชศรีมานะครับ
เผยแพร่บทความของนักเขียนรายหนึ่งแหละ
เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบประหยัดในยุโรป
โดยมีข้อความที่ค่อนข้างจะไม่เหมาะสมนะฮะ

ผมใช้ใบขับขี่รุ่นเก่าที่ไม่ใช้ที่ไม่ใช่สมาร์ทการ์ด

ผมก็เอาไปอ้างเป็นบัตรนักศึกษาครับ

โอ้โหสุดยอดเลยเขาลดให้ด้วยมันเชื่อมันเชื่อ
นะครับ หรือการตักสลัดจนสูงแบบไม่เกรงใจใคร

จนถูกถามว่าเอ๊ะคุณมาจากประเทศไหน

ใช่เจตนาให้คนเข้าใจผิดว่าเราคือไต้หวัน
คือต้องอธิบายก่อนว่าโดยปกติเนี่ยชาวต่างประเทศ

เขาจะเข้าใจว่าไต้หวัน

ก็ทำเอาชาวเน็ตที่ได้เห็นเรื่องราวดังกล่าวนะครับ

โดยเฉพาะการกระทำที่โยนความผิดให้กับประเทศอื่น
โดยชาวเน็ตรายหนึ่งก็เปรียบให้เห็นภาพชัดว่า
สมมุติมีประเทศหนึ่งทำแย่ แล้วอ้างว่าเป็นไทยแลนด์

ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
บอกว่ากองบรรณาธิการเนี่ยต้องขออภัยผู้อ่านทุกๆท่านกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โดยบทความนี้เนี่ยเป็นของนักเขียนรายหนึ่งที่ส่งมา
โดยทางกองบกไม่ได้ทำการดัดแปลงเนื้อหาแต่อย่างใด
เนื่องจากนิตยสารเป็นแนวออกแบบวาไรตี้

ใช่แต่ยังไงก็ตามก็รู้สึกเสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แล้วก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัวทั้งสิ้นน้อมรับผิดค่ะ
ของนิตยสารเล่มดังกล่าวก็ได้โพสต์ข้อความอัปเดตล่าสุดนะครับ
ระบุว่าบทความดังกล่าวเป็นเจตนาเที่ยวแบบเฮฮา
ที่ผ่านมาเคยนำไปพูดในที่สาธารณะหลายครั้งและไม่มีกระแสลบ

โดยยอมรับว่าผู้เขียนมีการเสริมแต่งเนื้อหาขึ้นเพื่ออรรถรสทางวรรณสิน

พร้อมขออภัยที่ตัดสินใจผิดพลาดที่นำมาตีพิมพ์จนเป็นประเด็นดราม่า
และขอความกรุณาอย่าขุดคุยประวัติผู้เขียนมาประจาน
ตอนนี้นักเขียนได้สำนึกผิดแล้วนะครับ
อันนี้เข้าใจเรื่องการสร้างโวหารคำ

แต่ไงก็แล้วแต่เมื่อคนอ่านเขาอ่านแล้วสะดุด
ก็ดีนะที่บรรณาธิการออกมายอมรับผิดแล้วก็ขอโทษสังคมแบบนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์ที่เป็นวัยรุ่นสองคนเหมือนกันที่ไปเที่ยวแบบฟรีๆอย่างเงี้ยอา
แล้วก็ไปโกงเขาเออแบบนี้ก็โดนแอนตี้เหมือนกัน
ก็เที่ยวให้คุ้มประหยัดเงินแบบถูกต้อง
อย่าไปโกงใครแบบนี้ดีที่สุดแล้วก็น่าภูมิใจมากที่สุดเลยนะคะ